นี้น้ำมันลงอีกสามสิบสตางค์ต่อลิตรนะคุณผู้ชม
ใครน้ำมันใกล้หมดก็เติมได้เลยนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ฝุ่นจิ๋วอะ
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นอีกแล้ว ทางกทมเขาขอความร่วมมือ
ใคร work from home ได้ใครทำงานที่บ้านได้ทำเถอะ
จะได้ลดการปล่อยมลพิษแบบนี้นะติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เตือนกันเลยครับช่วงวันนี้ไปจนถึงวันเสาร์ก็คือตั้งแต่สองกุมภาถึงสี่กุมภา
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพมีผลกระทบต่อสุขภาพใน สิบสี่ พื้นที่ครับ
ค่าฝุ่นอยู่ในระดับสีแดงสูงมากกว่า เก้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
และสภาพอากาศเนี่ยนิ่งแล้วก็ปิดด้วย ทางกทมจึงให้หน่วยงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับส่วนให้บริการประชาชนได้ทำงาน work from home
รวมทั้งขอความร่วมมือจากบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ให้พนักงานเนี่ย work from home ด้วยครับ
ส่วนโรงเรียนล่ะว่ายังไงโรงเรียนสังกัดกรุงเทพไม่ได้สั่งปิดนะ
แต่ขอให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วก็งดกิจกรรมกลางแจ้งทุกชนิดครับ
และอนุญาตให้อยู่บ้านได้หากบ้านเนี่ยมีพื้นที่ที่ปลอดฝุ่นครับ
นอกจากนี้ยังแนะนำให้ประชาชนที่ต้องอยู่นอกอาคารเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากาก เอ็น เก้าห้า ด้วยนะครับ
เรื่องนี้ก็แชร์กันมาเยอะและแชร์กันมานานแล้วนะเรื่องการวางโทรศัพท์มือถือไว้หัวนอนเนี่ย
จะทำให้เป็นมะเร็งสมอง ทำให้กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขต้องออกมาชี้แจงครับว่า
ไอ้ที่แชร์กันเนี่ยเป็นข้อมูลเท็จคุณผู้ชมโดยจากการศึกษางานวิจัยหลายชิ้น
ยังไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนที่แสดงว่าการใช้มือถือหรือว่าวางมือถือใกล้กับศีรษะ
มันจะไปเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งสมองทั้งในเด็กและผู้ใหญ่นี่
พอไปดูข้อมูลเนี่ยยังไม่มีนะ แต่มีผลกระทบที่ชัดเจนจากคลื่นวิทยุ
ที่ปล่อยจากมือถือต่อร่างกายเช่นถ้าคุณคุยโทรศัพท์นานๆ
มันจะร้อนที่ใบหูครับวิธีลดความเสี่ยงก็เพียงแค่ลดการใช้มือถือนั่นแหละ
อย่าไปใช้นาน แล้วก็เลือกใช้แฮนด์ฟรีหรือว่าเปิดลำโพง โดยวางให้ห่างจากหัวก็เท่านั้นเองครับ
ฉะนั้นถ้าเจอข้อมูลแบบนี้ที่บอกว่าวางมือถือไว้บนหัวนอนแล้วจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งสมองเนี่ย
อันนี้ข้อมูลเท็จอย่าไปแชร์ต่อนะครับ
ส่วนเรื่องนี้เป็นข่าวดีต่อเนื่องเลยปลอบใจคนไม่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
ทางปตทกับบางจากประกาศปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มเบนซินและโซฮอลลงอีกลิตรละ สามสิบ สตางค์นะครับ
ต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วนะมีผลตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมา ทำให้ราคาเบนซินเก้าสิบห้าขายลิตรละสี่สิบสามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์
โซฮอลเก้าสิบห้า ลิตรละ สามสิบห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์โซฮอลเก้าสิบเอ็ด ลิตรละ สามสิบห้าบาทหกสิบแปด สตางค์
อี ยี่สิบ ลิตรละ สามสิบสี่บาทสี่สตางค์ อี แปดสิบห้า ลิตรละ สามสิบสี่บาทสี่สิบเก้าสตางค์
ดีเซลเนี่ยยังราคาเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ครับ